ว่าก่อนอื่นก่อนใดต้องถามคุณผู้ชมและคุณสองคนก่อนว่า
เคยฝันแล้วก็จำความฝันของตัวเองได้ไหม

แล้วงวดวันนั้นดิฉันถูกลอตเตอรี่
ฝันเหมือนเบิ้ลปฐุมราชเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่นักร้องหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชเขาฝันอย่างนี้
ฝันเห็นช้างเผือกแม่ลูกคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งทันทีที่เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความออกไปเนี่ย
งานนี้เอฟซีหนุ่มเบิ้ลที่เขารักแล้วก็ชื่นชอบตัวเลข
รีบเข้ามาคอมเมนต์ตีเลขความฝันกันเยอะแยะมากมาย
บางคนเนี่ยบอกว่าหนุ่มเบิ้ลเนี่ย
จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เขาว่าแบบนี้

ที่คุณบอกเมื่อกี้นี้นะบางคนเขาก็บอกว่า

แต่ที่ดูไปในทิศทางเดียวกันก็คือเรื่องของตัวเลขคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเลขให้โชคนี่นะต้องมี
หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ แล้ว เก้า สี่ มันคล้ายกับเลขที่พี่แจ๊กกะรีนจุดธูปได้เมื่อกี้

ใช่แล้วค่ะบางคนเนี่ยบอกว่าเลขคู่ก็มาแล้วพี่ ค่ะ

ก็ได้เหมือนกันอ่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเลขเก้า
แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้งวดนี้ทุกคนโชคดีนะคะยังค่ะยังไม่หมด
เราไปต่อกันที่ลูกทุ่งสาวเมืองย่าโมกันบ้างน้องใบเฟิร์นสุธิยา
อย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงนี้เนี่ยนะเป็นช่วงงาน ที่ ศิลปิน เขารับ เยอะแยะ มากมาย ใช่ไหม วันนี้ เป็น ได้มีโอกาสใน ไลฟ์แม่ ผึ้ง นะคะ แม
ช่วงเก็บเกี่ยวมาเลย ใช่น้องใบเฟิร์นก็เหมือนกัน
เมื่อวานนี้รับงานร้องเพลงมอบความสุขให้แฟนที่สุพรรณบุรีสามวัน
ติด ซึ่งวันที่จะกลับมากรุงเทพเนี่ย
ก็ถือโอกาสแวะมาไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทัพกระดานคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวานนี้ทันทีที่มาถึงวัดแวบแรกเลยที่เดินเข้ามาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมอืม
น้องใบเฟิร์นบอกมาว่าเพลงรักพุธผลงานเพลงของแม่พึ่งเนี่ย
ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็เลยถือโอกาสนี้ถวายเสียงหวานให้หุ่นแม่พึ่งได้ฟัง
โดยหลังจากที่ถวายเสียงเสร็จก็ขอเสี่ยงโชคด้วยการล้วงลูกปิงปองสักหน่อย
ซึ่งเลขที่ได้คุณผู้ชมดูดีนะว่าเป็นเลขอะไร
ใครที่ติดตามใบเฟิร์นอยู่ก็ลองเสี่ยงดวง
ก่อนกลับก็เลยมาขอพรแม่ผึ้งนะคะ แล้วก็ มา ล้วงไหนะคะ เป็นการเสี่ยงดวงนะคะ
ใครที่ติดตามใบเฟิร์นอยู่ก็ลองเสี่ยงดวงกันดูนะคะ
แล้วก็ได้มีโอกาสถวายเสียงให้กับแม่พึ่งได้ฟังด้วย

ถ้าไม่ชัดนะเราบอกให้ก็ได้
เลขหนึ่งกับเลขสอง

ถ้าด้านซ้ายเนี่ยเป็นชั้นมองผ่านก็เลขสามหรือเลขเจ็ดนะ

ไปกันต่อค่ะที่เจ้าพ่อใบ้เลข

พี่มนต์สิทธิ์คำซอยมาเป็นรำแพนเลย

นี่พี่แกเล่นโพสต์ภาพตัวเลขพร้อมกับลอตเตอรี่แบบนับได้ประมาณสิบสี่ใบอะ
ซึ่งพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยแกเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้ว่าไม่พูดมาก

น่ะสิเออว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมงวดหนึ่งเมษายน
นี้จัดไปเบาพี่มนต์สิทธิ์บอกแบบนี้
เอาแบบพอหอมปากหอมคอชอบก็ตามนะครับ
คุณผู้ชมโฟกัสที่เลขศูนย์ห้าเก้าให้ดีนะ
เพราะเป็นเลขเดียวกับบ้านเลขที่ของพี่แคนดี้

พี่แคนดี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นห้าเก้าศูนย์มั้งบ้านเลขที่อะนะ
อะ เอฟซี ที่เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
ซึ่งพี่มนต์สิทธิ์เองก็บอกมันมานะครับท่าน

พี่ก็เก่งเนาะกางเป็นพัดพัดทุกงวด
ตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
ส่วนข่าวนี้ดิฉันอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนเลยละกัน
สำหรับพี่บอลเชิญยิ้ม
บอกเลยว่าเป็นคนที่มีเลือดความเป็นศิลปินอยู่ในตัวสูงมากแม่

พี่บอลมางานเหรอ โอ้โห พี่บอลไม่ได้มางานนี่เขาไม่ได้จ้างมา
ทำฟรี ทำฟรีนี่ยังเต็มที่ขนาด
นี้คุณผู้ชมเออคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
แต่เป็นเพราะว่าระหว่างทางที่พี่บอลกำลังเดินทางจะไปงาน
แล้วไปเจอขบวนแห่นาคงานบวชค่ะ รถมันก็ติดเนาะ
เมื่อเสียงดนตรีดังเข้ามาในรถขนาดนี้โอ้โห
เหล่านางฟงนางฟ้าเต้นกันอย่างสนุกสนานคุณผู้ชม
เห็นกันส้มละลานตาเลย
ซึ่งชาวเน็ตค่ะต่างเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของพี่บอล

บางคนแซวค่ะนาคว่าเออคุ้มเลยนะพ่อนาคเอ้ย
มีพี่บอลมาร้องเพลงให้อันนี้ย้ำนะคะว่าเขาไม่ได้จ้างนะ

โหไม่อยากจะพูดถึงแต่อันนี้เอาไปเลยฟรีให้ใจไปล้วน

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัสคุณผู้ชมค่ะดิฉันเห็นนะดิฉันรู้นะรู้ทันนะ
เออนะคะป้ายทะเบียนรถที่พี่บอลเขานั่งมา
จัดจัดจัดจะเลยสี่กไก่สศาลาเก้า
สี่ เอาล่ะ ฟังแล้วฉันแล้วฟังแล้วฉันขนลุก
หรือว่าจะเป็นสามสองเพราะว่าเลขสองมีสามตัวหรือเปล่า
เราไม่ได้หัวกับใครนะมันเป็นเหตุการณ์ที่คนบันเทิงเกิดขึ้นจริง
แล้วเราบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเรียบเรียงมาให้ดูเออมันเป็นเหตุบังเอิญ
แหมนะคะและเมื่อพูดถึงเรื่องตัวเลขมาแล้ว
อย่าหยุดค่ะไปต่อเลยกับป้ายทะเบียนของลูกสาวตลกดัง
พี่เอ็มบุษราคำนั่นเอง สวย
ได้โพสต์ภาพตัวเองยืนอยู่หน้ารถพร้อม
แคปชั่นที่ทำเอานักเสี่ยงโชคอ่านแล้วต้องเลี้ยวกลับมาอ่านอีก

ตัวเงินตัวทองวิ่งตัดบ้าง
งูเขียวเลื้อยตัดหน้าบ้าง